เราไปดูบรรยากาศสดณขณะนี้ก่อนเลย เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปด นาทีนะครับ
เพราะว่าพี่ตูนวิ่งอยู่ในเซตสองและทีมข่าวของเราก็รอรายงานอยู่นะครับ
ติดตามได้จากคุณรัชนีคำนึงควร

คุณผู้ชมคะพามาที่บรรยากาศอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคุณผู้ชม
วันนี้ค่ะบรรยากาศคึกคักสมกับเป็นการต้อนรับตูนบอดี้สแลมกลับบ้านเกิดจริงๆค่ะ
เรียกว่ามีประชาชนมารอต้อนรับอย่างเนืองแน่นสองข้างทางเลยนะคะ
คุณผู้ชมตามดิฉันมาดูมีน้องๆนักเรียนมารอเข้าแถว
ทุกคนพยายามทำตามกติกานั่นก็คือการยืนลอยอยู่หลังเส้นขาวนะคะ
รอต้อนรับตูนบอดี้แลมวิ่งผ่านเส้นทางนี้
ซึ่งออกมาจากเซตพอยต์แรกที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลวังยางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
ตอนนี้พี่ตูนกำลังจะถึงแล้วนะคะ
นี่ค่ะให้คุณผู้ชมได้ชมภาพกันสดๆเลยนะคะ
บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่สดขนาดนี้เลยนะคะ
ทีมงานวิ่งตามหลังพี่ตูนให้เห็นบรรยากาศประชาชน
รอรับฮีโร่ของชาวสุพรรณ
เมื่อวานนี้เพิ่งได้รับการยกย่องให้เป็นคนดีศรีสุพรรณ

นี่มาหลายวันแล้วนี่ก็มาแต่เช้าเลย
บรรยากาศคึกคักสุดค่ะ
พี่ตูนวิ่งออกมาเมื่อเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ

มีทั้งข้าวปลาอาหารจากพี่น้องประชาชน
สำหรับระยะทางนี้นะคะ

โดยจุดถัดไปก็คือ

มาร่วมขี่จักรยานกับพี่ตูนด้วยนะคะ

เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ